พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศการไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งของ
พลตำรวจเอกศีวรารังสิพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
อีกบวกหนึ่งก็คือไปดูแลความเรียบร้อยในฐานะตำรวจ

หมวกหนึ่งไปในฐานะพลเมืองไทยที่ทำหน้าที่นะ
ใช่ค่ะผู้สื่อข่าวของเราติดตามบรรยากาศนะคะ
ให้คุณผู้ชมนะคะไปติดตามกันเลยนะคะ

รองผู้ประชาการตำรวจแห่งชาติระบุนะคะว่า
พบการกระทำความผิดเกี่ยวกับกฎหมายเลือกตั้งแล้วกว่าสิบรายทั่วประเทศ
ส่วนใหญ่นั้นเป็นการซื้อสิทธิ์ขายเสียง
และอีกส่วนหนึ่งนั้นเป็นการฉีกบัตรเลือกตั้งนะครับ
ขณะที่ทางด้านขององค์การสหประชาชาตินั้น
เข้าสังเกตการณ์การเลือกตั้งในพื้นที่เขตลาดพร้าวด้วยครับ
พลตำรวจเอกศีวรารังศรีพามนากุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เข้าตรวจคูหาเลือกตั้งที่ เก้าสิบเอ็ดถึงเก้าสิบสาม เขตลาดพร้าวพร้อมกับใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
ซึ่งมีรายชื่อในเขตเลือกตั้งแห่งนี้
เหนือจากนั้นยังพูดคุยกับประชาชนประจำหน่วยเลือกตั้ง
โดยพบว่าตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงขณะนี้
มีประชาชนมาใช้สิทธิ์แล้วถึงหนึ่งในสามของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมด
รองผู้ประชาการตำรวจแห่งชาติระบุนะครับว่า
ตั้งแต่เมื่อคืนพบการกระทำความผิดเกี่ยวกับกฎหมายเลือกตั้งประมาณสิบราย
พบมีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงในสามจังหวัด
คือจังหวัดกรสินนครปฐมและสงขลา
ซึ่งเป็นการร้องเรียนจากประชาชนให้ดำเนินคดีความผิดกับผู้สมัครที่ทำการซื้อเสียง
ส่วนใหญ่จะเป็นพักใดนั้นยังไม่สามารถเปิดเผยได้
รวมถึงตั้งแต่ช่วงเช้าพบว่ามีการฉีกบัตรเลือกตั้งในพื้นที่คลองหลวงลำพูนและจังหวัดเชียงใหม่ด้วย
ซึ่งจากการตรวจสอบนั้นพบว่าเป็นผู้ที่มีอาการเมาสุรา
และอีกรายหนึ่งยังมีอาการทางประสาทด้วย
แต่ส่วนใหญ่ทุกจุดที่แจ้งมาก็เป็นเรื่อง เป็นคน จิตไม่ปกติ

นะครับ รับแจ้งมาสามรายนะฮะเห็นว่าเป็นโรค
ปกติก็ฉีกบัตรนะ ปกติไม่ไม่มีอะไรเป็นพิเศษ
แต่คนที่ฉีกบัตรหรือเมาเนี่ยรับแจ้งจากทางโรงพักว่า
บางคนก็เป็นโรคประสาทบางคนก็เมา เมาสุรา

คณะผู้สังเกตการสิทธิมนุษยชน

สังเกตการการใช้สิทธิ์เลือกตั้งของประชาชนที่หน่วยเลือกตั้งที่แปดเขตลาดพร้าว
โดยมุ่งเน้นตรวจสอบการมีส่วนร่วมของประชาชน
สิทธิมนุษยชนรวมถึงสอบถามเหตุการณ์ความเรียบร้อยและความไม่สงบ
ในพื้นที่ว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นบ้างหรือไม่
โดยพันธุ์ตำรวจเอกอลงกรสิริสงคราม
ผู้กำกับการตำรวจนครบานโครครามได้เข้าพูดคุยและชี้แจง

ซึ่งคณะผู้สังเกตการสิทธิมนุษยชนจากองค์การสหประชาชาติประจำประเทศไทย
จะนำข้อมูลที่ได้รับทั้งหมดไปรายงานที่สำนักงานใหญ่องค์การสหประชาชาติ

ของการเลือกตั้งทั้งกรุงเทพและปริมณฑลด้วย

ผู้บังคับการตำรวจจราจรได้มาตรวจพื้นที่

จะมีประชาชนออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งจำนวนมาก
และขอให้ประชาชนที่มาใช้สิทธิ์นั้น
ใช้รถสาธารณะในการเดินทางมาใช้สิทธิ์ในครั้งนี้ครับ
ทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากประจำหน่วยเลือกตั้งที่ เก้าสิบเอ็ดถึงเก้าสิบสาม เขตลาดพร้าวครับ